ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคลิปออกมาเผยแพร่ในโซเชียล
สามีกระทืบทำร้ายร่างกายภรรยา
บริเวณโชว์รูมก็คือเป็นที่ทำงานของฝ่ายผู้หญิง
เนี่ยฮะแบบนี้คือคุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วล่ะ
เราเองก็ไม่อยากจะนำเสนอย้ำแต่ว่ามันเป็นความคืบหน้าของคดี
เพราะว่าล่าสุดฝ่ายชายคนนี้ติดต่อมาทางคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายเอง
บอกว่าขอพักใจสักสี่ห้าวันนะเดี๋ยวจะมามอบตัวเอง
อันนี้มันเป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่นางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุ ยี่สิบแปด ปี
ถูกสามีคือนายธนพัฒน์หรือว่าศักดิ์ชัยสงวนเขียวอายุ ยี่สิบแปด ปีซ้อมนะฮะ
คือคลิปนี้มันเกิดขึ้นสี่ห้าเดือนก่อนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบมกราคม
ตอนนี้ตำรวจเมืองสตูนเขาออกหมายจับแล้วพยายามกดดันแล้วให้มอบตัว
คำถามคือทำไมเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนพยายามช่วยแล้วแต่โดนทำร้ายด้วย นี่ฮะร้องดังแบบนี้แต่ก็ไม่รอดนะฮะล่าสุดทีมข่าวเราลงไปที่บ้านของนายธนพัฒน์ ค่ะ
เจอพ่อของเขาอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลครองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูนคุณพ่อคุณแม่นั่งรออยู่หน้าบ้านแบบนี้นะครับ
พ่อเล่าให้ฟังทั้งคู่เนี่ยทั้งธนพัฒน์กับเมย์เนี่ย
คือผู้หญิงนะฮะอยู่กินกันมาสิบปีแล้ว
มีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดสิบปีที่ผ่านมา
ตัวพ่อกับแม่เองเคยบอกให้เมย์เลิกกับลูกชายเขาซะ ค่ะ
เลิกเถอะอย่าอยู่เลยสงสารลูกสะพ้ายนะฮะ
แต่เมย์คือไม่ยอมเลิกให้เลิกร้อยหนเมย์ก็ไม่เลิก
ยืนยันจะอยู่หนูอยู่เพราะหนูรักเขาหนูยอมตายกับเขา
บางครั้งถูกตบตีจนแม่ต้องพาเมย์คือพาลูกสะพ้าย
หนีออกไปหนีลูกชายตัวเองอะครับยอมรับเลยว่าลูกชายเป็นคนโมโหร้าย
สาเหตุที่ลูกชายโมโหเพราะเรื่องที่ไม่ไว้ใจแล้วก็ระแวงว่า
เมย์จะนอกใจนะพ่อของผู้ชายเนี่ยนะฮะ
ยอมรับว่าเช้าของวันที่สิบสองมกราคมลูกโทรศัพท์มาหา
บอกว่าขอพักใจก่อนสักสี่ห้าวันแล้วจะประสานตำรวจ
เพื่อให้ลูกชายนั้นเข้ามอบตัวเองนะครับ
ติดต่อมาเล็กเช้านี่ครับ ครับ เป็นตำรวจก็มาแล้วเล็กเช้าตอนนั้นไม่ เอาเลยเช้านี้ อืมเขาว่าข้อทำใจ
ติดต่อมาที่ ยังไม่ได้ต่อหลักจากก็มันก็ทำใจเสียวันครับผมว่าทำใจ อ๋อ อืมเขาจะให้เขาจะมาขออะไรขอพาไปเออ ไม่แล้วพอดี
ผมติดต่อตำรวจไว้แล้ว คือพอเมื่อไรก็คือไป ครับ สำหรับวันที่เกิด
เหตุวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณแม่
บอกว่าก็ยังเจอสองคนอยู่เลยสองคนมาหาที่บ้าน
สองคนก็ดูปกติดีนะไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกัน
แต่ว่ามีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนที่ทำงาน
บอกว่าอาจจะต้องย้ายจังหวัดไปทำงานหน่อย

และลูกที่มีด้วยกันอายุสามขวบเนี่ย

จะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก
ก็เลยตัดสินใจว่าจะย้ายไปอยู่กันที่จังหวัดตรัง

แล้วเหมือนชวนเมย์ไปแล้วเมย์บอกเมย์ไม่ไป

ทีนี้นะคะเมย์ก็เลยปรึกษากับแม่
ก็คือแม่ของฝ่ายชายบอกว่า
แม่คือมีที่ดินเยอะเนี่ยที่เป็นสวนยางพาราเนี่ย
เอามาขายเพื่อที่จะเป็นค่าเทอมหน่อยได้ไหม จะต้อง เออจะได้ไม่ต้องย้ายไปที่ไหนจะต้องไม่ต้องลำบากค่ะ แบ่ง ขาย
สุดท้ายคุณแม่ไปยืนรอเกอร์อยู่ที่สวนยางพาราสองคนก็ไม่ไป คือเขานัดกันสักประมาณสี่โมงคุณแม่รอสักประมาณถึงหกโมงเย็นก็ไม่ยอมไป ไม่ไปคุณแม่ก็เลยกลับบ้านแต่สรุปสุดท้ายแล้วลูกชายโทรมาหาบอกแม่ผมอุ้มเมย์อยู่

หน่อยได้ไหมแม่ก็ไปถึงพอไปถึงปุ๊บ
เมย์ตายแล้วค่ะเมย์ตายแล้วแล้วแม่ก็บอกว่าลูกชายเนี่ย
นั่งกอดศพภรรยาตลอดร้องไห้ตลอดจนไปถึงโรงพยาบาล
ค่ะนะฮะแต่สาเหตุที่เมย์ตายก็เพราะว่าลูกชายเขาทำร้ายเอง
แต่อย่างไรก็ตามแม่บอกว่าคือให้ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลย
และตอนที่เกิดเหตุใหม่บอกชี้หน้าลูกตัวเองด้วยนะบอกว่า
ถ้าเมย์ตายแกก็ต้องตายตามไปด้วย บอกแบบนี้กับลูก อืมนะฮะใช่ครับ
อะส่วนล่าสุดเรื่องของศพน้องเมย์นะฮะเมื่อวานเนี่ย
บ้านเลขที่สามร้อยสิบสองหมู่หนึ่งตำบลบ้านควนอำเภอเมืองสตูนนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านของของญาติของเมย์เพื่อไปอาบน้ำศพ
แล้วก็ทำพิธีฝังตามประเพณีของศาสนาอิสลามนะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าความเสียใจของพ่อแม่ญาติพี่น้องแหละนะครับ
ของเมย์ก็นำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงครานนครินบอกว่า
หลังจากผ่าร่างแล้วโอ้โหหมอบอกว่าข้างในเนี่ยช้ำมากเหลือเกิน
มีเลือดคลั่งข้างในซี่โครงก็หักสองข้าง
ปอดก็ช้ำม้ามก็ช้ำตับก็แตกที่คอก็มีรอยถูกบีบเป็นรอยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีครับตำรวจคือพันธุ์ตำรวจเอกพัชรพลนานคร
ผู้กำกับสพเมืองสตูนบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อประสานไปจากญาติ
หรือว่าตัวผู้ต้องหาเพื่อมอบตัวทราบแต่ว่าพ่อเขาบอกมา ค่ะ
ลูกจะโทรมา ขอพัก สี่ห้า วันแล้วจะมอบตัว
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจเองก็จัดกำลังคือพยายามกดดันนะฮะออกไปนอกพื้นที่เพื่อให้
ทางด้านของคนก่อเหตุคือนายธนพัฒน์เข้ามามอบตัวให้เร็วที่สุด
นะฮะแล้วก็ล่าสุดเองตัวเขาเองก็มีการไปโพสต์คุยกับเพื่อน
เฟซบุ๊คบอกว่าคนที่ด่าผมเนี่ยสักวันจะรู้ความจริง
จะมีใครไม่รักเมียของตัวเองบ้างแบบนี้
แต่ตัวเองก็ฆ่าเมียไง แล้วคะแล้วคลิปก่อนหน้านี้คืออะไรคะ

เลยนะครับเป็นการแสดงความรักอืม